คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดตากมีรถกระบะชนประสานงากันสองคัน

ครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนประสานงากัน
ใกล้กับรีสอร์ทแห่งหนึ่งบนถนนสายแม่สอดแม่ระมาด
ตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
และใช้รถบรรทุกลากรถทั้งสองคันออกจากกัน

ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาเป็นระยะ
โดยกู้ภัยใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวนายสมจิตทวีรัฐคีรีอายุ สามสิบ ปี

ส่วนนายวัลลบจูธารีอายุห้าสิบห้าปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ซึ่งทั้งสองคนอาการสาหัส
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากฝนตกถนนลื่น
ประกอบกับจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งอันตราย

เสียหลักพุ่งชนประสานงากันอย่างจัง
เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนคนเสียชีวิต

ถนนบายพาสสายเจ็ดอำเภอศรีราชา
ที่เกิดเหตุพบศพชายอายุประมาณห้าสิบปี
สวมชุดรอปภนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางรถไฟ
สภาพศพมีบาดแผลตามใบหน้าและร่างกายหลายจุด
ใกล้กันพบขวดเหล้าขาวและยาเส้นของผู้ตายวางอยู่

ผู้ตายนั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างทางรถไฟ
ระหว่างนั้นมีรถไฟบรรทุกน้ำมันขับผ่านมา
่งหน้าไปส่งที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ผู้ตายเห็นจึงพยายามจะลุกวิ่งหนีแต่ไม่ทัน
ถูกรถไฟชนจนเสียชีวิตคาที่
กู้ภัยส่งศพไปที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อรอญาติติดต่อรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะขนผลไม้พลิกคว่ำ
บนถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาช่วงด่านพานทองเก่า
ตะมนต์สำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ศีรษะแตกและมีแผลถลอกตามร่างกาย
ผลไม้ที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ผู้ภัยไตรคุณธรรมรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถกระบะพังยับเยินทั้งคัน
ตรวจสอบพบยางล้อหลังซ้ายและล้อหน้าขวาระเบิด
นายสมชาติพลอยซีรีอายุ สี่สิบแปด ปี

ตนเองกับครอบครัวเพิ่งกลับจากซื้อผลไม้

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางระเบิด

เพราะไม่สามารถนำไปขายได้แล้ว

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถอีแตน

มุ่งหน้าบ้านนาคำน้อยตะบนโคเครือ

ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์พังยับเยินทั้งคัน

ชาติเหล่าลาภะอายุ สี่สิบ ปีคนขับรถอีแตนระบุว่า ก่อนเกิดเหตุขับรถขนมันสำปะหลังไปขาย และกำลังขับรถกลับบ้าน ซึ่งระหว่างทางค่อนข้างมืด แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ ผู้ตายทั้งสองคนขี่รถจักรยานยนต์สวน
มาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งชนด้านหน้ารถอีแตนอย่างจังจนทำให้เสียชีวิต